แล้วมันใกล้มากแล้วคุณผู้ชมแบบโค้งในโค้งสุดท้ายแล้วนะ
เป็นช่วงเวลาที่ภรรยาสาวคุณวิกกี้จะคลอดลูกสาวคนแรกของเจ้าตัวแล้ว

เมื่อวานนี้ค่ะพี่เวียเขามาออกงาน
ก็เลยถามถ่ายถึงเลิกงามยามดีกันหน่อย
คุณพ่อคะเมื่อไหร่ดีคะคลอดน้องเมื่อไหร่

มาเมื่อไหร่มาเลยขอเลิกธรรมชาติมาได้เลยจ้า

พี่เวียแล้วก็คุณวิกกี้เนี่ยตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโกค่ะ
สาเหตุก็คือกันในเรื่องของแบบ

งานนี้ค่ะคุณพ่อเวียก็บอกด้วยว่า

นับวันรอแล้วรออีกนะฮะ
มีถ่ายรูปเซ็ตก่อนคลอดไว้ตามที่คุณผู้ชมเห็นด้วย

หลายคนได้เห็นกันไปแล้วแล้วก็บอกเลยว่า

เลยเหรอ อะไรขนาดนั้นคุณค่ะ ยังไม่ทัน
ไปฟังคุณพ่อเวียกันหน่อยค่ะ
รอดูคนแรกก่อนว่า มันเป็นยังไง

จริงวันนี้ผมพาพาคุณภรรยามาด้วย

แม่เหมือนพี่วิวไว้เลย ก็ก็

เฉยๆครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับลูก
จริงถ้ามีสองคนอีกคนนึงก็ทำอีกแหละ
คือทุกคนก็จะแบบมีความประทับใจในชีวิตในช่วงเวลา

ขนาดมาออกงานอีเวนต์ก็ต้องเอาคุณภรรยามาด้วย
เพราะว่าอย่างที่พี่เวียบอกไปเผื่อแบบปุ๊บปั๊บ
รับโชคเมียจะคลอดขึ้นมาจะได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งพระเอกที่มาร่วมงานเดียวกัน

ขอถามถึงเรื่องราวดีหน่อย

ได้เลิกดีเข้าพิธีอุปสมบทไปสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
แล้วก็เห็นว่ามีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยค่ะ
แต่ที่ต้องอัปเดตไม่แพ้กันก็คือ

เตรียมจะใช้กฎหมายเอาผิดคนที่เอาเปรียบตัวเอง
อะไรยังไงเชิญคุณบอยอัปเดตค่ะ

แต่ว่าณตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงขั้น
ที่ว่าจะไปถึงฟ้องร้องหรือว่าอะไรครับผม
ก็อยู่ในขั้นที่ว่าเรา ใช้ใช้เรื่องกฎหมายเข้ามาพูดคุยแล้วกัน
ก็ตอนนี้คาดว่าค่อนข้างโอเคครับค่อนข้างดูดีครับ

ขออนุญาตอาจจะไม่ลงรายละเอียดว่ามันคืออะไรก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าผมไม่แน่ใจมันอาจจะเกี่ยวข้องกับไป
เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวเนื้อหามันหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มันเป็นเรื่องที่จำเป็น
ที่จะต้องใช้เรื่องกฎหมายเข้ามาทำข้อตกลง
ให้มันเป็นตามที่เคยได้ตกลงกันไว้อะไรอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับผม
ตอนนี้หลวงพี่หน่องก็อุปสมบทครับผม
ตอนนี้ก็หลายวันแล้วนะครับเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม
ก็ที่บ้านก็มีไป ทำบุญครับ
ความจริงแล้วเขาก็ดูนิ่งดูแบบเป็นแบบสง่างามเลยครับผม
แล้วก็ดีใจที่เราก็เห็นแม่เราดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือผมว่าสำหรับคนเป็นแม่ สิ่งที่มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือได้เห็นลูกชายตัวเองแบบว่าอยู่ในชายผ้าเหลืองอะเนาะ
นี่ไงมองแต่เรื่องราวดีเลยไว้ละกัน

บอกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดมันได้เกิดขึ้นแล้วระหว่างที่บวชเป็นพระ

คือระหว่างเดินบินทบาทอยู่แมงสาบไต่ขาขึ้นมา

ส่วนเฮียบอยก็บอกว่าอ่านแล้วก็อยากจะขำเหมือนกัน

แต่ก็มีนะยังนุ่งผ้าเหลืองไม่งั้นก็เปิดเปลืองกันไปหมดแล้ว